มาแจกเนี่ยหาเสียงหรือเปล่าแล้วเถียงกันใหญ่โตเลยครับคุณผู้ชมครับ
เกี่ยวข้องด้วยแม่มึงจะหาเสียง อบจ อบจหาเสียง
จแต่มึงก็ไม่แปะก็ได้ถูกต้อง
ทำอะไรไม่ถูกต้องเลย
รู้รู้ไม่ใช่
นี่เขามีแผ่นแปะเขามีแผ่นแปะ ไม่ใช่

แต่กำนันเป็นคนไปรับ
เขาให้นายกไปแล้วแต่นายกก็ปฏิเสธว่า
ผมไม่รับพอนายกไม่รับ

คนละขั้วผมเรียกมาแจกพร้อมกันเมื่อกี้ผมเรียกพี่ชิน
ทำไมพี่ทำทำไมไม่ใส่สอสอสุรพงษ์กันมาทุกคน
ผมถามนะถาม
ว่าตอนนี้การเมือง
มันนำโควิดไปถึงระดับท้องถิ่นแล้วเหรอ?

คลิปนี้เพจเจ๊ม้อยวีพลัสนะครับ

เหตุเกิดขึ้นในตะบนสวนพริกไทยอำเภอเมืองปฐุมธานีครับ
เล่าเหตุการณ์คร่าวคืออาสาสมัครของ
นายกอบจ ปฐุมธานีพี่แจ๊ดนะครับ

ก็เอาสิ่งของนะครับได้แก่หน้ากาก หน้ากากอนามัยเจลแอลกอฮอล์นะครับ
ที่เป็นของท่านนายกอบจจัดหามา
เอาไปให้ลูกน้องเอาไปแจกชาวบ้านในชุมชนสวนพริกไทย

แต่พอไปแจกเนี่ยถึงหมู่ห้าจุดที่เกิดปัญหานี่แหละครับ
ผู้ใหญ่บ้านเข้ามาขอรับของแจกจะไปแจกเอง
แต่ผู้ใหญ่บ้านเนี่ยไม่ยอมเซ็นรับของในเอกสารรับของ
ทีมอาสาและกำนันคนหนึ่งก็เลยไม่ยอมให้เอาของไป
แล้วก็ตัดสินใจจะเอาของเนี่ยไปเดินแจกเองคราวนี้เถียงกันสิครับ
เถียงกันแบบในคลิปที่คุณผู้ชมเห็นไปดุเดือดนะฮะ
ตอนแรกทั้งสองฝ่ายก็พยายามชี้แจงถึงที่มาของสิ่งของ
ว่ามันเป็นของอบจไม่ใช่ของอบต.
ฉะนั้นหากผู้นำหมู่บ้านเนี่ยไม่เซ็นรับตามขั้นตอนเนี่ย
ทีมอาสาเนี่ยก็เอาไปแจกเองให้ไม่ได้
ไปถึงเรื่องกล่าวหากันว่า นี่มันเป็นการแจกของเพื่อหาเสียงของนักการเมืองท้องถิ่นหรือเปล่า นั่นไปนู่นเลยนะฮะนายพรชัยสว่างเถื่อนท่านกำนันตำบลสวนพริกไทย ให้สัมภาษณ์ภายหลังโดยระบุว่า
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นเกมการเมือง
ต้องการทำลายความน่าเชื่อถือของเขานะฮะ
ปัญหามีนิดเดียวคือผู้ใหญ่บ้านไม่ยอมเซ็นรับ

แล้วก็มาแสดงกิริยาฉุนเฉียวไม่พอใจ
ที่ต้องการจดชื่อเซ็นเอกสาร
แล้วก็กล่าวหาว่าเป็นการหาเสียง

กำนันตะบนสวนพริกไทยว่าแบบนั้น
คนนี้เป็นรองนายกอบจปฐุมธานีครับ
ซึ่งเป็นเจ้าของสิ่งของที่เอาไปแจกนะฮะ

ฉะนั้นเจตนาของคนที่เข้ามาโวยวาย
น่าจะพยายามเชื่อมไปถึงประเด็นการเมืองท้องถิ่น
แต่เรื่องนี้เนี่ยอยากจะวิงวอนนะฮะ

แล้วมาช่วยกันพัฒนาบ้านเมืองดีกว่า
อย่าไปยึดติดว่าพวกใครพวกมัน
เพราะทุกคนคือชาวปฐุมพี่น้องกันครับ

ก็ยังเถียงกันอยู่ผมคิดว่าก็คงไม่ให้หรอก

ผมว่าเป็นเกมการเมืองมากกว่า
นะครับว่าทำไมคนของเขาไม่ได้แจกประมาณเนี้ย

เราไม่อยากให้มันเป็นอย่างนั้นวันนี้ชาวบ้านเดือดร้อนเนี่ย
ผมไม่เห็นด้วย มาช่วยกันดีกว่าครับ มาช่วยกันดีกว่า